คุณผู้ชมมาดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกันหน่อยนะคะ
วันนี้ค่ะนี่ค่ะเป็นภาพของนายเบียร์หรือว่าเศรษฐวุฒิจิรัฐยารังศรีนะคะ

หลังจากที่ไปก่อเหตุฆ่าคนงานบ้านแม่ยายของคุณแจ๊ดชวนชื่น
แล้วก็ที่สุดแล้วตัดสินใจเข้ามอบตัวเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นตำรวจใช้เวลาร่วมสักสามชั่วโมง
สอบปากคำในเบียร์คนนี้ค่ะก็ยังคงให้การภาคเศษนะ
ก็คือแบ่งรับแบ่งสู้ ตอบตำรวจบอกว่า
ฆ่านายพรชัยชวนฆ่านายพรชัยดีเสือหรือว่านายป๊ะผู้ตายจริง
แต่ที่ฆ่าไปเป็นการป้องกันตัวนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกชาญวิทย์พุ่มโพรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามเมื่อวานนี้ค่ะ
ก็บอกว่าหลังจากที่สอบปากคำทั้งแม่และภรรยาของผู้ต้องหา
ใช้เวลาในการสอบปากคำสักประมาณสามชั่วโมง
เบื้องต้นผู้ต้องหารายนี้ก็คือนายเบียร์ยังคงให้การภาคเศษ
ปฏิเสธบอกว่าคือที่ทำไปไม่ได้ตั้งใจฆ่าเป็นการป้องกันตัว
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยเดินทางมาหาเรื่องถึงที่บ้านแล้วตอนนั้นผู้ตายก็เมาด้วย
พูดจารักษณะคือโวยวายข่มขู่หยาบคาย
ทีนี้เขาก็เลยลักษณะคือบันดาลโทษะ
ตามการให้การของเขาเนี่ยนะคะเขาบอกว่าผู้ตายเนี่ยพยายามที่จะไปทำร้ายร่างกายเขา

ทีนี้เนี่ยชุดข้อมูลของแม่และภรรยาของนายเบียร์ผู้ต้องหาแล้วก็นายเบียร์ด้วยเนี่ย
มันไม่ตรงกับคำให้การของเพื่อนผู้ตาย
และพยานคนอื่นที่มีความสอดคล้องกันประจักษ์พยานต่าง
ข้อมูลของฝากฝั่งนายเบียร์กับฝากฝั่งของพยานที่เขาเห็นเหตุการณ์

ทีนี้รองผู้บังคับการตำรวจนครบานสามก็บอกว่า
เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาจะให้การอย่างไรก็ได้
จะปฏิเสธก็ได้จะภาคเศษก็ได้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องว่าไปตามพยานหลักฐานที่มันปรากฏโดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิด
เดี๋ยวต้องลงพื้นที่ไปเก็บเพิ่มเติมด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้หลังจากที่สอบปากคำในเบียร์นี้เสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็เตรียมที่จะคุมตัวนายเบียร์จากสนมีนบุรี
ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมีนบุรี
จังหวะหนึ่งที่คุมตัวออกมาเนี่ยผู้สื่อข่าวก็พยายามที่จะถามนะ
จะฝากอะไรไปถึงครอบครัวผู้ตายไหมจะพูดอะไรไหม
นายเบียร์บอกว่ายังไงเดี๋ยวไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจทำจริงผมบอก นี่แหละค่ะยังคงยืนยันคำเดิมนะคะ
ว่าไม่ได้ตั้งใจฆ่านายพรชัยผู้ตายนะคะ
หลังจากที่สอบสวนผู้ต้องหาเสร็จสิ้น
ปุ๊บผู้ต้องหาบอกตำรวจเลยนะคะ
ว่าไม่ประสงค์ที่จะถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

หลังจากนั้นก็นำตัวนายเบียร์ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมีนบุรี
แล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพร้อมกับคัดค้านการประกันตัว
ถามว่าทำไมถึงมีการคัดค้านการประกันตัว
ในชั้นพนักงานสอบสวนก็เพราะว่าหนึ่ง
คดีนี้มีอัตราโทษค่อนข้างสูง

เพราะว่าเคยหนีคดีครั้งเก่าคดียาเสพติดมาแล้วนะคะ
ส่วนแม่ผู้ต้องหาเองนักข่าวพยายามไปตามตื้อแบบนี้ค่ะ
พยายามสอบถามแต่ก็ไม่ตอบนะคะ
แต่ภรรยาก็ตอบคำถามสั้นนะคะบอกว่า
คือตัวเธอเองไม่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
แต่ก็ยอมรับนะคะว่าได้ยินเสียงทะเลาะจริง
ก็เลยออกมาดูตอนนั้นพบว่าสามีและผู้ตาย
มีอาการลักษณะคือเหมือนเมาทั้งคู่แล้วค่ะ
ก่อนที่จะเห็นว่าผู้ตายลงไปนอนกับพื้นแล้ว
ส่วนเรื่องของการลากร่างผู้ตายไปนั้น
ฝั่งภรรยาของผู้ต้องหายืนยันบอกว่า
ไม่ได้ลากไปทิ้งหน้าบ้านของแม่ยายคุณแจ๊ดชวนชื่นนะคะ
ฟังเสียงภรรยาของผู้ต้องหาค่ะ
ตอนที่เขาล้มลงไปแล้วของคนของหนูเขากำลังเหมือนอารวาส
หนูก็พยายามคือสามคนช่วยกัน
เพราะว่าหนูกลัวคนของหนูว่าเขาจะไปซ้ำกับคนที่ว่าผู้ตาย
ค่ะก็เลยยกไปแล้วบังเอิญไปเห็นไม่ได้บังเอิญสิ
มันเห็นว่ามีคนเขาเดินออกมา
เป็นผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายหนึ่งคน
แม่หนูก็ตะโกนบอกว่าพี่คือมาเอาคนเจ็บเข้าบ้านหน่อย
คือเราแบบไม่รู้จะอันนี้แล้วอะ
คือเราทำอะไรไม่ถูกคือเราก็กลัวเขาจะเสียชีวิต
ก็คือให้เขาเอาเข้าไปหน่อยเขาบอกเขาไม่รู้จัก

พี่คนข้างในอะค่ะ ตอนที่เขาเนี่ย
ข้อมูลนี้ค่ะก็ไม่ตรงกันนะคะ
ว่าใครเป็นคนที่ลากร่างของผู้ตาย
ไปอยู่หน้าบ้านของแม่ยายภรรยา

คือแม่ของผู้ต้องหาบอกว่าเขาเป็นคนรากไป
ตอนแรกเนี่ยเขาเป็นคนพยุงพาไป
แต่พอคนในบ้านบอกว่าไม่รู้จัก

ลากไปตอนนั้นผู้ตายยังไม่เสียชีวิต
ยังคงบาดเจ็บนะคะแล้วก็พยายามที่จะไปบอกคนในบ้าน
คือตอนนั้นคุณแจ๊ดบอกว่าแม่ยายอยู่ในบ้านคนเดียว
แต่ฝากฝั่งแม่ของผู้ต้องหาบอกว่า
มีคนอยู่ในบ้านถึงสองคนชายหนึ่งหญิงหนึ่งเนี่ย
ข้อมูลไม่ตรงกันนะคะอันนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจ

ทีนี้เมื่อวานอีกหนึ่งประเด็นที่เราไปถามรองผู้บังคับการ
ตำรวจนครบานสามก็คือเรื่องของปืน
จำได้ใช่ไหมคะว่าพฤติกรรมของผู้ต้องหา
ก็คือหนึ่งยิงปืนก่อนยิงปืนไปที่ผู้ตาย
แล้วปืนไม่ทำงานหลังจากนั้นก็ใช้ไม้
กระถางต้นไม้กระหน่ำไปตีไปที่หน้า
ปืนกระบอกนี้คุณผู้ชมรองผู้บังคับการตำรวจนครบานสาม
ท่านบอกว่าไปตรวจสอบแล้วนะคะว่าปืนนี้เป็นปืนปลอม
แต่เรื่องมันไม่จบแค่นี้ต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติม
ว่าปืนปลอมมันมีการดัดแปลงให้ยิงได้จริงหรือเปล่า

ถ้าเกิดว่าดัดแปลงให้เป็นปืนที่สามารถยิงได้จริงเนี่ย
ก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
แต่ถ้าเป็นปืนปลอมใช้แค่ข่มขู่
หวังผลเพียงให้ผู้ตายตกใจกลัว
อันนี้เป็นข้อหาความผิดละหุโทษนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่มีการถกเถียงกัน

รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามบอกว่า
เดี๋ยวต้องไปหาหลักฐานเพิ่มเติม

เรื่องของการย้ายศพไม่ย้ายศพเนี่ยนะคะ
ถ้าเกิดว่าฝากฝั่งแม่ของผู้ต้องหา
และคนอื่นที่รู้เห็นเป็นใจไปเคลื่อนย้ายศพ
จะต้องมีการถูกแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ซ่อนเร้นอำพรางศพด้วยค่ะ เรื่องนี้ทีแรกเนี่ยเรายังไม่ได้พิสูจน์ทราบ นะครับ ก็มีการลากศพ
มีการสอบสวนพยานเพิ่มเติมในส่วนนี้เพื่อให้ทราบเจตนาของผู้กระทำ เอ่อเขาไม่ไม่รับร้อยเปอร์เซ็นต์เขาอ้างว่าผู้ตายจะไปทำร้ายเขาเขาก็ป้องกันตัว อืม อะคุณผู้ชมอีกหนึ่งประเด็นที่เป็นประเด็นงอกออกมา
สำหรับเหตุการณ์ฆาตกรรมครั้งนี้นะคะ
ก็คือเรื่องของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
ว่ามีผู้มีอิทธิพลไปหนุนหลังผู้ต้องหารายนี้

รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามบอกว่าไปตรวจสอบแล้วนะคะ
ตอนนี้ไม่พบว่ามีผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
หนุนหลังผู้ต้องหาอย่างแน่นอน
ส่วนคดีอื่นอย่างเช่นผู้ต้องหา
ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปีมะโว้แล้วนะคะ
เคยไปก่อเหตุขับรถชนรถแท็กซี่

อันนี้ตำรวจบอกว่าคนที่เป็นผู้เสียหาย
สามารถเดินทางมาร้องทุกข์กล่าวโทษ

เพื่อให้ดำเนินคดีอีกหนึ่งข้อหากับ
นายเศรษฐวุฒิผู้ต้องหาเพิ่มเติมได้

หลบหนีหมายจับไม่ไปรายงานตัวต่อสาร
คดีครอบครองยาเสพติดก็คือเม็ดเอ็มเฟตามีน
สารจังหวัดมีนบุรีออกหมายจับไปก่อนหน้านี้
ทางตำรวจยืนยันนะคะว่าไม่ได้ปล่อยประละเลย
ไม่ได้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ก็เฝ้าติดตามตัวนายเบียร์คนนี้มาตลอด
กระทั่งมาพบว่ามาก่อเหตุในคดีนี้
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็จะทำเรื่องอายัดตัว
ดำเนินคดีเก่าไปพร้อมกันด้วยเลยนะคะ